ต่อกันที่สายเสี่ยงโชคกันบ้างนะคุณผู้ชมค่ะ
ใกล้จะถึงแล้ววันที่ทุกคนรอคอยนะคะ
ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องกันหน่อยสำหรับดาราที่ดวงดี
ดวงดีซ้ำแล้วซ้ำอีกคงจะเป็นพี่บุโกะนี่แหละคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้นี่ตามพี่มดดำคชาพาไปถวายผ้ากระถิ่นณวัดยางใหญ่ตาพรานบุญตำบลท่าพระขึ้น
แล้วก็ไม่พลาดค่ะที่จะได้เห็นเลขถวายประทัดนะคะ
ซึ่งเลขหางประทัดก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลย
แต่ละคนก็เห็นกันไปตามแต่ละตัวเลขแล้วก็ตัวเลขมันก็สลับสับเปลี่ยนกันไป
ประทัดมันมีเลขหางประทัดทุกกล่องแล้วแต่คุณจะเลือกแล้วกันว่าจะดูอันไหน
แล้วค่ะส่วนทางด้านของแม่แก้วสุดารัฐคุณแม่ของพระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะเอง
ก็ได้ไปถวายดอกไม้ทูบเทียนและประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นดอก
ให้กับหลวงพ่อโตวัดหลักศรีอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
จากที่เราสองคนสังเกตเนี่ยมีบางเลขที่คล้ายกัน
เมื่อสักครู่นี้ของคุณบุโกะกับของแม่แก้วอะ
มีบางเลขที่คล้ายกันไม่รู้นะแล้วแต่คนจะมองแล้วแต่คนจะพิจารณานะคะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย